เปิดปากกับภาคภูมิ
บาดมันก็บาดสีไปเรื่อย มันบาดไปสีไปอย่างเงี้ย โอ้โห อ๋อ
สีไปเรื่อยจนตรงนี้มันลึกตรงนี้ลึกส่วนตรงนี้ไหม้
ถ้าเกิดว่าไม่ติดเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ มันน่าจะเยอะกว่านี้
โอ้โห พี่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับกลับจากที่ทำงานกำลังกลับไปที่บ้านเนี่ย
จู่ๆเนี่ยสายเคเบิลเนี่ยครับมันก็ห้อยลงมาแล้วก็เกี่ยวคอพี่เขาเนี่ย
เกือบขาดนะครับเคสนี้เป็นเคสหนึ่งที่หนักพอสมควรเพราะเกี่ยวคอเขา
แล้วดูแผลเนี่ยดูจากรูปการเนี่ยแผลน่าจะยาวประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ
กว้างประมาณสักห้าเซนคือมันขูดหมดเลยนะครับนี่ขนาดใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ผู้เสียหายใส่หมวกกันน็อกซึ่งถือว่าอันตรายมาก
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ พักเรื่องการเมืองกันหน่อยหนึ่งนะฮะ
การเมืองเรายังตามต่อนะครับแต่ว่ามันต้องว่ากันยาวครับ
เดี๋ยวช่วงไหนมีอะไรที่มันเป็นนัยยะสำคัญขึ้นมาเนี่ยเราเกาะติดให้แน่นอน
แต่วันนี้มาดูเรื่องภัยใกล้ตัวกันหน่อย เหมือนกับหลายครั้งหลายหนที่เราได้มาพูดคุยกันอยู่นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของสายสื่อสาร สายไฟที่มัน ร่วงหล่นจากเสาไฟฟ้าเนี่ย
แล้วอยู่แถวถนนแล้วคนขี่รถไปขับรถไปแล้วก็ไปโดน
กรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด พฤษภาคมนะครับช่วงบ่ายสอง ถนนราชอุทิศ ซอย ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนี่นะฮะ
คือคนเจ็บเนี่ยต้องไปร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด ของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุ ไปแจ้งความ แล้วตำรวจเนี่ยบอกว่าอุ้ยตามยาก โชคดีนะที่ไม่ตายเนี่ย
ก็คิดว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนี่ฮะสุดท้ายก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด
วันนี้ผมเลยเชิญมาพูดคุยถามความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการรับผิดชอบต่าง
แล้วก็การป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับแขกรับเชิญในรายการวันนี้สามท่านนะครับ
แน่นอนนะฮะ คนเจ็บนะครับคุณนิรุธไทยเจริญ หรือว่าคุณเอ๋นะครับ
วันนี้มากับภรรยาก็คือคุณบีซึ่งท้องแปดเดือนด้วย วันนั้นก็อุ้มท้องไปแจ้งความแทนสามี
และคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกรณีนี้นะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ คุณเอนิรุตนะฮะคุณบีนะครับ คุณเอกภพ สวัสดีครับ ค่ะ ค่ะ
ท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วแม่ไหนมาทั้งทีครับถามนิดนึงครับเสร็จศึกเลือกตั้งเรียบร้อย
สายใหม่ต้องรอด ก็จริงๆทำมาโดยตลอดครับ
อย่างเคสเหมือนคุณนิรุธเนี่ยคุณเอกพบบอกความจริงก็มีเยอะมาก
เยอะครับมีทุกวันนะครับในเรื่องของสายเคเบิ้ล
เกี่ยวรถล้มบางเคสก็ถลอกปอกเปิก
เคสก็หนักแบบนี้มีทุกวันนะครับ
คุณนิรุธเห็นบอกมันไอ้มันลึกถึงแทบจะถึงหลอดลมเลยเหรอฮะ ก็มัน
มันบาดจนไหม้ครับมันไหม้
ไหม้ลึกลงไปกินเข้าไป
มันกินเข้าไป ก็ มันไม่ถึงรอดลมอะครับ
แต่ว่ามันไหม้หมดเลยอ่าแต่มันไม่มีเลือดออก
เพราะว่ามันเนื้อเนื้อมันตายครับ มันเนื้อมันตายมันเป็นรอยไหม้หมดเลย
วันนี้ไปทำแผลมาแล้วแต่ว่ามีภาพบาดแผลต่าง

คุณนิรุธเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
วันนั้นคือพฤหัสสิบแปดพฤษภาคมใช่ไหม

ก็ผมไปธุระมาแล้วกำลังจะกลับบ้านครับ
มาช่วงมาถึงช่วงถนนราชอุทิศ ที่เกิดเหตุ
ก็ขี่มาเรื่อยครับขี่มาก็ขี่มาคันเดียวเลยแล้วคราวนี้ ขี่มา พอมันมารู้สึกตัวทีก็คือว่า
หมวกกันน็อกเราไปกระแทกกับอะไรบางอย่างคือสายไฟสายเคเบิลเส้นนี้ครับกระแทกดังเพี้ย เพี้ยดังเพี้ยปุ๊บแล้วก็พอเรารู้สึกตัวอีกทีนึงสายเคเบิลก็เข้าที่คอแล้ว

วันนั้นถ้าเกิดว่ามีรถหลังมาผมก็ไม่รู้ผมจะเป็นยังไงเหมือนกัน
โชคดีมากที่ที่บนถนนก็มีอยู่คันเดียว
ใช่ครับเวลานั้นมีอยู่คันเดียว
ถนนราชอุทิศ ซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง

ผมเมื่อกี้คุยกับคุณนิรุธมานะครับทุกผู้ชมครับ

คือมันจะมีเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับ
อยู่ตรงริมตรงกลางที่มีแท่งบารีเออร์เกาะกลาง

ใช่ไหมฮะคุณนิรุธขี่มาเลนกลาง
ใช่ครับขี่มาขี่มาลักษณะนี้ครับ

ปกติผมขับรถส่งสินค้าอยู่ครับ

ใช่ครับวันนั้นไปธุระมาก็เลยไม่คิดว่าจะมีอะไร

ไอ้สายเส้นเนี้ยที่มันมันเราเราขี่เลนกลาง
แสดงว่ามันก็ต้องห้อยลงมาตรงกลางนั่นแหละ
ห้อยลงมาผมผมไม่ทราบลักษณะเลยครับ
แต่ตอนที่ผมชนชนมา
แล้วก็สายเคเบิ้ลที่เส้นเส้นที่มันรัดคอผมเนี่ย

อยู่กลางถนนเลย คือเราเรารู้สึกตัวอีกทีก็คือดังเปรี้ย
แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรที่มันใช่รัดที่คอ
รัดเลยเหรอ ถึงขั้นพันไหม ใช่ครับ
ไม่ถึงครับแต่มันมันบาดมันมันคล้องคอแล้วมันปื๊ดเข้าไปเลย

แต่สายเนี่ยมันอยู่ตรงตรงเสาที่มันห้อยมามันก็

ดึงผมอยู่กับสายแต่ว่ารถจะวิ่งไป

อยู่ตรงเลนส์ที่ผมขับรถเลย

ใช่ถ้ามีรถมาก็ทับผมแน่

วิ่งไปข้างหน้าครับ วิ่งไปล้มข้างหน้าอ่า
อะทีนี้พอตกรถเรียบร้อยตอนนั้นเป็นยังไงต่อ
ก็มีพวกพลเมืองดีแถวนั้นแหละครับ
ที่น่าจะเป็นร้านขายน้ำนะ
เขาเห็นเหตุการณ์ปุ๊บเขาก็ออกมาช่วยกัน

แล้วก็มาช่วยพยุงผมเข้าข้างทาง
เพราะลักษณะตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ถูก

ใช่ครับจักรยานคนคันนี้แหละครับ
แล้วตอนนั้นพอพอเราตกรถลงไปเนี่ย
ตอนนั้นเรารู้ตัวแล้วไหมว่าเรามีบาดแผลมี
รู้เลยโดนสายอะไรเนี่ยรู้ครับเพราะว่าสายอยู่ใกล้ใกล้ตัวผมเลย
พอผมรถรถล้มปุ๊บสายผมหันไปเนี่ย
สายเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้ผมเลยใกล้
แต่ว่ามอไซค์อยู่ข้างหน้าแต่สายอยู่กับตัวผม

แล้วก็แล้วไอ้แผลที่โดนที่คอผมรู้แล้วผมโดนอะไรรัด

รู้แล้วแต่ผมผมไม่กล้าจับ

รู้แล้ว ว่าโดนว่า โดนที่ คอว่าโดนสายเคเบิลรัดคอแล้วมันเจ็บแล้ว ก็โดน

ยาวพี่แล้วมันมันกินเนื้อมันกินเข้าไปลึกครับ
อันนี้ภาพนี้ไม่ใช่วันเกิดเหตุครับ

ภาพนี้คือผมออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วผมไปทำแผล

เมื่อวานนี้ครับอันนี้คือภาพภาพนี้คือของเมื่อวาน

เพราะว่าลักษณะวิสัยทัศน์ตอนนั้นน่ะ

ยังไงเนี่ยใช่ไหมเออเคยขี่

ไหมฮะเคยครับเคยเคย

คือมันออก

หลังจากเกิด

อยู่บ้าน ใช่ ใช่ค่ะอยู่

ไปธุระกลับมา แล้ว อ่า

ไป ไปโรงพักไป

ไป ค่ะลูกคนแรกเลย

ฮะ ก็

คำพูดที่แบบน้องแฟนเราก็เจ็บใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องมาเจอกับคำพูดที่ตำรวจเขาคือเหมือนแบบ
อะรับแจ้งความแต่ก็แบบ ยังไงอะ
ตอนนั้นเราเอาหลักฐานอะไรไปภาพถ่ายรูปถ่ายหรือว่าอ๋อ
ตอนตอนนั้นทางสอนอมีนบุรีเขาไปสำรวจแล้วครับ

เพราะว่ามูลนิธิร่มไซที่เขามาส่งผมเนี่ย

แล้วเดี๋ยวตำรวจจะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ตำรวจเขาก็ไปไปที่เกิดเหตุ

ตอนนั้นน่ะพลเมืองดีที่เขาช่วยผมเนี่ย

อ่าเขาก็เก็บมาแล้วก็มาวัดเอาที่ต้นไม้

นี่ใช่ไหมตรงนี้ที่เขามาเก็บรัดรัดมาพันพันเอาไว้ก่อนใช่ปกติมันอยู่

เพราะว่าเราขี่เลนกลางอะ มันพาดพาดถนนเลยครับ
ตอนที่ผมโดนพาดถนนเลย คือหลักฐานมันก็มีพวกเนี้ยเนี่ย
เห็นไหมใช่ครับคือเส้นนี้เลยแต่คุณบีบอกพอไปถึงโรงพัก
เจอร้อยเวรที่เข้าเวรทำหน้าที่อยู่ บอกไม่คิดเลย ใช่ค่ะ
จะได้ยินคำพูดแบบนี้ คือยังไงฮะ ใช่
เล่าไปเลย ไม่ เขาบอกว่า คือมันไม่สามารถที่จะตรวจสอบสายอันเนี้ยได้
ตรวจสอบไม่ได้หรอก ใช่ตรวจสอบไม่ได้ไม่สามารถรู้ว่ามันเป็นสายของบริษัทอะไร อืม
ค่ะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปก็คือ ต้องตายฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ หมายถึงตำรวจพูดอย่างนี้เหรอ เขาเขาอาจจะพูดไม่ตรงประเด็นแบบนั้นนะครับ
แต่ว่าเขาสื่อสาร สื่อสารออกมาแนวนั้นแล้วสำหรับพวกผมคือว่าพวกผมเป็นแค่คนธรรมดาเนี่ย
ผมแค่ผมโดนอย่างเงี้ยผมต้องทำยังไงผมยังไม่รู้เลยอืม
แค่ผมผมไปหาผมไปหาคุณที่สอนอคุณตำรวจคือว่าเราต้องการความช่วยเหลือ อืม
เพราะเราเจ็บตัวตัวผมต้องแอดมิตรอยู่โรงพยาบาลแฟนผมกับหลานผมก็ไปตามเรื่อง
ว่าจะเอาเรื่องกับเจ้าของสายเคเบิ้ลเนี่ยแบบไหนเราจะต้องตามเรื่องแบบไหน
เราต้องการความรู้แค่นั้นว่า คุณจะประสานงานให้เราได้ยังไง
เราจะตรวจสอบยังไงให้เราไปตรวจสอบที่ไหนอะไรยังไง
แต่ว่าคำพูดที่เขาสื่อออกมา คือว่าสายเคเบิ้ลเนี้ย
มันมีหลายเจ้ามีเยอะมาก ผมไปตรวจที่ตรวจไปไปสำรวจที่เกิดเหตุแล้ว
โอ้มันมีเยอะมากเลยเป็นเป็นก้อนมีไม่รู้กี่เจ้าต่อกี่เจ้า
ไม่ไม่สามารถตรวจสอบได้หรอกแล้วก็มีคำพูดออกมาแบบว่า
เหมือนกับว่า เราที่เราโดนเนี่ย อาจจะต้องเจ็บฟรี อืม
อาจจะต้องเป็นเจ็บฟรี อ่าที่ที่เราโดนแผลขนาดเนี้ยครับ
ไม่สามารถที่จะเอาตรวจสอบได้ว่าเจ้าของคือใคร อ่า
คำพูดของเขาออกมาแนวนั้น คือว่าออกมา แบบลักษณะนั้น
แล้วก็แฟนผมก็ท้องอยู่แล้วหลานผมก็ไปด้วยก็ทำอะไรก็ไม่ถูกเลย
คือประมาณว่า ไม่ตายก็โชคดีแล้ว ถ้า ประมาณนั้นแหละครับ
ตายก็ ตายฟรีเจ็บก็ เจ็บ คือช่วงช่วงที่ไปก็คือวันเกิดเหตุนั่นแหละ ก็ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เย็นเย็นที่ไปโรงพัก เขาเขายุ่งมากหรือยังไง ประมาณห้าโมงครึ่งได้ค่ะ
คือเขากำลังมีคนเยอะหรืออะไรยังไง ไม่ค่ะคือไปเขาก็มามาไอ้นี่เราอยู่แล้ว
เพราะว่าเขารู้ว่าเราต้องมาแจ้งความ เพราะผมที่ที่ที่ผมไป
ไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
มูลนิธิร่มทรายที่ก็พาผมช่วยช่วยเหลือผมเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ย
เขาสื่อสารกับผมแล้วว่า
ตำรวจมาแล้วนะอืมเดี๋ยวตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุแล้ว

พอวันวันที่เกิดเหตุวันนั้นอะพอตำรวจมาแล้วเขาก็เอา
มอเตอร์ไซคันเมื่อกี้นะครับเอาไปที่สอนอด้วย
คือในมุมของเราเนี่ยเราก็พอจะเข้าใจนั่นแหละว่าเออ
ต้องการอะไรเพิ่มไหม แต่พอคำพูด ใช่ครับ
ที่ได้รับมาจากทางตำรวจในวันนั้นเนี่ย
กันผิดสื่อสารผิดพลาดเนี่ยบอกมาได้นะฮะเดี๋ยวจะได้อธิบายกัน
แต่ว่าในมุมของเราเนี่ยเราได้ยินแล้วเรารู้สึกว่า
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนปิดประตูตายเลยเนี่ย ใช่ครับ ใช่ค่ะ

แล้วก็ออกมาผมออกจากโรงพยาบาลมาแผลก็ยังเป็นอย่างเงี้ย
แล้วผมก็คือว่าผมเป็นประชาชนคนธรรมดาครับ
ที่ไม่มีความรู้อะไรเลยด้านกฎหมาย
เดี๋ยวผมกลับมาให้เล่าต่อนะ
เพราะคุณนิรุธบอกว่า ออกจากโรงพยาบาลมา
ยังต้องไปตามเรื่องต่ออีก ใช่ครับ ใช่
กว่าจะมาถึงคุณเอกพบเนี่ยตัดสินใจบอกโอ้โหไม่ไหวแล้ว
ต้องมาหาสายใหม่ต้องรอดดีกว่า ใช่ไหม ใช่ครับ
ไปตามถึงกศธชเลยใช่ครับอ่าอีกสักครู่กลับมานะฮะ
พักกันครู่เดียวนะครับ

คือแม่มันภัยใกล้ตัวจริงไม่เจอกับตัวเองไม่รู้นะครับ
คุณนิรุธอย่างที่เล่าให้ฟังบอกว่านอนโรงพยาบาลอยู่สามวัน ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ถึงได้ออกจากโรงพยาบาล ภรรยาไปโรงพัก แล้วท่าทางแบบ ไม่ได้เรื่องแน่
ออกมาจากโรงพยาบาลทำยังไงต่อฮะตามเรื่องของเราตรงนี้เนี่ย
คือที่นอนโรงพยาบาลนี่จ่ายจ่ายด้วยอะไร

มีพรบของรถจักรยานยนต์ใช่ไหมฮะ

ต้องหยุดงานแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องหยุดที่แค่ไหน

ต้องไปเอาให้ได้ว่าใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ

เราจะต้องติดต่ออะไรยังไง

ผมก็ไปวิ่งไปที่แจ้งวัฒนะ

ให้ลองเอาสายเคเบิ้ลตัวนี้ ไปให้เขาดู
ให้ก็ตรวจสอบดูว่ามันเป็นของบริษัทไหน อ่าแล้วทำไมไปไปกสทชที่แจ้งวัฒนะ
ใช่ครับ ไม่ได้ไปครับเป็นกศธยศ ไม่ได้ไปสำนักงานใหญ่
กศธชภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งเพราะเพราะแถวนั้นมันใกล้
ใกล้ที่เกิดเหตุหรือยังไงฮะหรือว่าก็ไม่ใกล้ครับแต่ว่าผม
ผมพอจะรู้จักเส้นทาง คือเรารู้จักตรงเนี้ย
ว่าตรงนี้มีกศธชใช่ครับอ่าเพราะมีคนบอกว่า
พี่ลองเอาสายเนี่ยไปให้กศธชเขาเช็คให้หน่อยสิ
ว่าเป็นของบริษัทไหนใช่แล้วก็ที่ที่ผมรู้จักก็คือว่าตรงนี้
ผมมาตรงนี้ผมก็เลยวิ่งไปตรงนี้ครับแต่พอไปถึงปุ๊บ
ก็ถึงทางเข้ากศธชรอพอเขาไม่ให้ผมเข้า
เขาเขามาถามผมว่ามาทำอะไรอืมมาทำอะไรผมก็เอาสาย
สายเส้นนี้ไปด้วย ไปกับใครฮะไปคนเดียวหรือไปกับ ใช่ครับ ไป
กับแฟนครับ ใช่เอาสายเส้นนี้ให้เขาดูผมบอกว่า สองคน
ผมจะขอมาตรวจสอบ ขอขอให้ทางหน่วยงานกศธชเนี่ย
ตรวจสอบให้หน่อยว่าสายเคเบิ้ลเส้นนี้ มันเป็นของบริษัทไหน อ่า
ครับเพราะว่าผมเกิดอุบัติเหตุสายเคเบิ้ลเส้นเนี้ยรัดคอผม
อืมแล้วผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาผมผมจะอยากจะรู้ว่ามันเป็นของใคร
ที่ที่จะเราจะได้ดำเนินคดีได้เพราะว่าคุณตำรวจเขาพูดมาแนวนี้ว่า
เขาไม่สามารถสืบได้ ผมก็ต้องมาสืบเองว่ามันเป็นของใคร
แต่รอปภเขาบอกผมว่าที่กศชภาคหนึ่ง สืบสวนไม่ได้หรอก
ดูไม่ได้หรอกว่าว่าสายเคเบิ้ลเนี้ย เนี่ยเป็นของใคร
แล้วเขาก็ไล่ผมไป ให้ผมไปที่ ที โอ ที อาคารเก้า
ให้ผมไปตรวจสอบที่นั่น ซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าของใคร
จะใช่ของทีโอทีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่า อ่า
เราไปอาคารนู้น ใช่ครับเขาบอกว่าให้เข้าไปอาคารเก้า
ผมก็เข้าไปในส่วนของทีโอทีครับที่อยู่ใกล้กัน
พอเข้าไปปุ๊บไปถึงอาคารเก้าก็ไปติดต่อรบพอใหม่
รอพอเขาบอกว่าช่างที่นี่ตรวจสอบไม่ได้
แล้วเขาก็ให้ให้ที่อยู่ให้ที่อยู่ใหม่ผมมาเป็น
รู้สึกว่าจะเป็นวมจคมนาคมที่บิ๊กซี สุวินทวงศ์
ให้ไปทางนู้น ให้ย้อนกลับมาบ้านอีก ให้ผมย้อนกลับมาบ้านอีก
บ้านเราอยู่แถวนั้น อ่า ใช่ครับ แต่เวลานั้นอะ
มันกลับมาตรวจสอบอะไรไม่ทันแล้ววันนั้นไปกันยังไง
มอเตอร์ไซค์เหรอหรือว่ายังไงไปรถยนต์ครับเอารถ
ไป คนผัวเมีย ต้องไปเอง เจ็บอย่างเงี้ย

ผมต้องไปเองต้องเดินเรื่องเอง เวลาพูดนี่เจ็บไหม
เจ็บครับสะเทือนอยู่ก็ พอเขาบอกให้ย้อนกลับมา
วันนั้นมันไม่ทันแล้วมันเป็นวันที่ผมออกจากโรงพยาบาลมา
ก็ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวพี่พี่นิรุธที่ว่าไปไปทั้งสองที่แล้วเขาก็เลยให้ไป
ไปอีกที่หนึ่งเนี่ยครับอันนี้คือเจอเจอรอปภเหรอ
เจอแค่รอปภครับเขาไม่ให้เข้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ฝ่ายแบบรับเรื่องราว
ไม่มีค่ะ ไม่มีครับไม่มีใครไม่มี คือรอปภ.
เจอรปภหน้าตึกปุ๊บเขาก็บอก ตรวจไม่ได้ กลับเลย ใช่
ให้ไปอีกที่หนึ่ง ให้ไปอีกที่ เขาตัดสินใจของเขาเองเลย
อีกที่หนึ่งบอกตรวจไม่ได้ให้ไปอีกที่หนึ่ง โดยที่ไม่ได้ถาม
ข้างในเลยว่า ตรวจสอบได้ไหมใช่ค่ะ เขาโยนเขาโยนเลยว่า
สายเคเบิ้ลนี้ไม่ใช่ของเขาแต่ที่เราต้องการคือเราต้องการมาตรวจสอบตั้งแต่
ต้องการคนรู้ว่าสายดูว่าสายเคเบิ้ลนี้มันเป็นของบริษัทไหน
วันนั้นไปที่ที่สามก็ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันมันมืดค่ำแล้ว มันมันมืดแล้ว
แล้วยังไงถึงไปสายใหม่ต้องรอด พอกลับไปบ้านเพจเพจของพี่เอกสายใหม่ต้องรอด ครับ
ตอนผมอยู่โรงพยาบาลผมส่งข้อความไปแล้ว อ๋อส่งไปแล้ว
ส่งข้อความตอนที่แอดมินอยู่เพราะผมคิดแล้วว่าในเมื่อตำรวจเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
เราถ้าเกิดว่าเราเราไม่ไม่หาใครช่วยตัวผมเองก็ไม่มีความรู้
เพราะพวกผมเป็นคนธรรมดาผมไม่มีความรู้อยู่แล้ว
คือชาวบ้านธรรมดาเลยอยากจะฝากเหมือนกันว่าอย่างพวกผมอะ
เป็นชาวบ้านธรรมดา ไอ้เรื่องพวกเนี้ยที่จะติดต่อหน่วยราชการ
จะติดต่อ พวกเกี่ยวกับ คือพวกผมไม่มีตังค์เอาตรง
จะติดต่อใครได้เราต้องการแค่ คนที่มีความรู้
ที่เราปรึกษาได้อย่างอย่างตำรวจที่เราที่เราจะปรึกษาได้
อย่างแรกเลยถ้าเราเราโดนแบบนี้คนแรกเลยที่เราจะปรึกษาได้เลย
ที่เราจะขอคำปรึกษาคือตำรวจ อ่า อ่าเราก็คิดถึงตำรวจ ใช่ค่ะ
ทุกคนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเกิดเรื่องแบบนี้ตำรวจเป็นคน
เพราะเราต้องแจ้งต้องแจ้งความใช่ไหมครับอืมอ่า
แล้วตำรวจให้คำปรึกษาไม่ได้ แล้วแล้วมันมีคำพูดแบบนี้อีก
คือสุดท้ายพอพอวันนั้นก็ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเขาก็ติดต่อกลับมา
ใช่ครับพอพอข้ามจากวันที่ผมไปกศธช ตกกลางคืน
สายใหม่ต้องรอดพี่เอกเขาก็ส่งข้อความมาว่า
อีกวันหนึ่งให้มาหาได้ไหม แล้วก็เลยไปเจอคุณเอกภพ
เคยเลยมาหาพี่เอกเขา อ่าคุณเอกพบ พอดูเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย
คือผมฟังพี่เขาเล่าแล้วผมยังเหนื่อยใจแทนนะครับ ชีวิตของคนกรุงเทพ
คือสักวันเราอาจจะเจออย่างนี้ก็ได้ คือไปตรงนี้ไปตรงนู้น แน่นอนใช่ครับ
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคนทุกคนนะครับ
เรื่องอุบัติเหตุอย่างนี้เราเห็นมาเยอะเมื่อเดือนก่อนนี่ก็รถก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
ขับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีไอ้สายเคเบิลล่วงมาพาดคอเขาแล้วก๋วยเตี๋ยวคว่ำ
น้ำร้อนลวกเต็มตัว วันนั้นก็คุยตรงนี้ วันนั้นยังมาคุยกันอยู่
วันนี้ก็เจออีกนะครับแล้วเคาะซ้ำกรรมซัด พอเขาอุบัติเหตุเจ็บปางตายขนาดนี้
พอไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาหน่วยงานต้นสังกัด
ก็ไม่ได้รับการตรวจสอบจริงจริงหน่วยงานในเรื่องเคเบิ้ลอย่างเงี้ยครับ
มันควรมีหน่วยงานที่ให้ประชาชนพึ่งพาได้
อย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยมันต้องมีคำตอบสิครับว่าไอ้สายเนี่ยมันคือของบริษัทอะไร
ผมพูดตรงพี่อุ๋ยผมดูผมยังรู้เลยของบริษัทอะไร อ่า

เพราะว่าไอ้ที่สายเนี่ยครับ เนี่ยครับ ครับ
มันมีชื่อบริษัทติดอยู่ที่สาย
มันปั๊มอยู่แล้ว มันปั๊มอยู่แล้วที่สายเนี่ยมันเนี่ยมันชัดเจนมันมีชื่อบริษัทปั๊มอยู่เนี่ย
คือท่านไม่สังเกต ถ้าสังเกตจริงมันก็ชัดเจนนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เมื่อวานนี้พอผมเจอพี่เขานะครับ
ก็เลยประสานท่านภูมิกับสนมีนบุรีไป
ท่านภูมิกับท่านก็ เร่งรัดคดีให้นะครับ
ท่านก็บอกว่ายังไงท่านก็ตามตามบริษัทได้อย่างแน่นอนนะครับ
ขอบคุณท่านภูมิกับแต่ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะครับ
กรทมด้วยเนี่ยผมว่าเอาออกนะครับ
สายเนี่ยมันมันมันเยอะมากมันไม่ได้ใช้งานเลย
อย่างที่เขตสายไหมผมเนี่ย ท่านท่านผอเขต ครับ
ท่านประสานกับการไฟฟ้าบางเขนโดยตรงนะครับ

แล้วที่ลื้อไปเนี่ยมันเป็นสายที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ
พอลื้อเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นสะอาดตาไป
แล้วมันก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
คือบางทีไม่ได้ใช้แล้วล่ะแต่มันก็ขยุ่มขยุ่มกันอยู่บนเสา ใช่

ซึ่งหลังจากที่ คุณเอกพบได้รับเรื่อง
แล้วเมื่อวานก็มีการแถลงมีการบอกเล่าเรื่องราวกันเนี่ย

คุณนิรุธคุณบีบอก โทรมาพร้อมทุกหน่วยงานเลย

ก็มีผู้กำกับสนเอ่อสนมินบุรีค่ะ อ่า
แล้วก็ อ่ากศธชใช่ค่ะ

ค่ะ แล้วก็ตอนขับรถวันนี้ค่ะ ครับ
ก็มีเจ้าของสายเคเบิ้ลนะคะ
ทราบแล้ว ทราบแล้วว่าเป็นของใครแล้วเขาก็ติดต่อมา อ่า อะ
เขาว่ายังไงบ้างเอาทางทางตำรวจก่อนตำรวจว่ายังไงบ้าง
ก็ตำรวจตำรวจเขาโทรมา

อันนี้ภูมิกับโทรมาเองใช่ไหมหรือว่า

คนที่เจอวันแรกเหรอที่คุณบีไปไปแจ้งความแทนสามีแล้วเจอเหรอ

พูดว่าเขาโทรมารอบนี้ก็คุยดีครับ
คุยดีแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะนัดผมไป
ให้ผมไปให้ปากคำอีกรอบหนึ่ง
ส่วน เขาก็ยังพูดว่าเขาสืบยาก

พอดีกับว่าตอนที่

ทางกศธชคนที่เขามาตามเรื่องครับ

เขาอยู่หน้าโรงพักสอนอมินบุรีพอดี
ผมก็เลยบอกว่าให้กศธชคนนี้

บอกว่าคุณสารวัตรเขาก็กำลังตามเรื่องอยู่ว่า

ให้เขาประสานงานกันเลยอยู่ตรงนั้นแล้ว

สองหน่วยงาน ก็คุยกันแล้ว

กว่าที่คุณจะมาให้นี่ให้ผมได้
ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้เพจสายใหม่ต้องรอดของทางทางพี่เอกมาช่วย
ผมก็ประชาชนธรรมดานะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่มีสื่อกลางมาช่วย
ก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงเหมือนกัน

เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมต้องไปจ้างทนาย
ต้องไปทำเรื่องเองเดินเรื่องเองอย่างนี้
ก็ บางทีเราอาจจะยอมเจ็บก็ได้

เงินทรัพย์สินที่จะต้องไปจ้างทนายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอ

ท้องอยู่ตอนนี้แฟนก็จะคลอดแล้วด้วย

แม่ คือบางทีนะคุณเอกพบ

ทำไมชอบไปร้องเพจดังชอบไปร้องสื่อ
ชอบไปร้องมูลนิธินั้นมูลนิธินี้จัง
บางทีเขาไม่ได้ความคืบหน้าจริงนะ

เขาเนี่ยไปทำหน้าที่ของประชาชนคนธรรมดา
ไปแจ้งความไม่คืบหน้า
ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไอ้สาย

ก็ถูกรอพอไล่ไปนู่นไปนี่
คือพอเขาไปติดต่อหน่วยงานแล้วมันไม่มีความคืบหน้า

เขาเลยต้องมาติดต่อสื่อนะครับ

กศธชโทรมาแล้วตำรวจโทรมาแล้ว
เจ้าของสายที่เป็นบริษัทที่รู้แล้วว่าคือใครเนี่ย
ก็โทรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับว่าได้ความว่าอย่างไรบ้าง

ก่อนที่วันนี้จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะ
คุณเอกพบพอได้รับเรื่องแล้วเข้ามาช่วยเหลือคุณนิรุธเนี่ยนะครับ
ก็ต้องประสานท่านผู้กำกับ ชื่อท่านผู้กำกับโหน่งนะครับ ท่านผู้กำกับท่านก็ยืนยันว่าตามได้ คือพอบอกว่าท่านผู้กำกับครับพอดี ครับ อ่า
ทีนี้ไม่แน่ใจว่าพนักงานสอบสวนอาจจะสื่อสารคาดเคลื่อนหรือไม่ยังไงนะครับ แต่ว่าฝาก
ท่านผู้กำกับช่วยดู ซึ่งท่านผู้กำกับท่านก็ชัดเจนบอกว่าตามได้แน่นอน
ยังไงก็ตรวจสอบได้ว่าเป็นสายของใครนะครับ ถูกถูกต้องครับ มันตรวจสอบไม่น่ายากอยู่
ถูกต้องครับเพราะว่าต้องไปดูว่า เวลาเขาเอาไปไปขึงกับเสาไฟอะ ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันมีการไฟฟ้ามีกทมมีกับสายเคเบิลเนี่ย
มารับผิดชอบต้องมาดูแลนะครับเพราะว่าการไฟฟ้าเองเนี่ย
เวลาให้เขาไปไปเช่าเสาไฟไปขึงสายเนี่ยก็ควรต้องตรวจสอบด้วยว่ามัน
มันผูกรัดมัดตึงดีไหมนะครับมันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูว่าเขาผูกรัดมัดตึงแบบไม่ได้รอบครอบเนี่ย
ก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับเป็นเรื่องของการกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสผมว่าเรื่องนี้อยากให้ตรวจสอบให้ดี
ไม่งั้นมันก็เกิดขึ้นแบบเนี้ยทั่วไปนะครับ แล้วไม่รู้ว่าความโชคร้ายนี้มัน
มันจะมาถึงตัวเราสักวันหรือเปล่านะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ
พี่อุ๋ยเพราะว่าเนี่ยเขาขับรถมอเตอร์ไซค์มาตามถนนอยู่ดี
สายเคเบิ้ลล่วงลงมาเกี่ยวคอเขาแล้วถ้าเกิดวันนั้น
ภรรยาเขานั่งไปด้วยล่ะ ถูกไหมครับ โอ้โห
นี่ไปคนเดียวนะยังโชคดีแล้วไม่มีรถอยู่ข้างหลังนะ
ใช่ครับค่ะถ้าวันนั้นภรรยานั่งไปด้วยล่ะครับ
ท้องแปดเดือน คิดแล้วคิดแล้ว เสียวแทนเลยไหม ค่ะ
บาดแผลแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานนั่งร้องไห้อะครับ
ตอนที่ไปเจอสามีวันแรกเลยเป็นยังไงตอนไปถึงโรงพยาบาล
ตกใจก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ทีแรกก็คิดว่าแค่นิดเดียวอืม
ค่ะ สามีเคยเคยรถจักรยานยนต์ล้มอย่างนี้ไหม
เคยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไหมก็ก็เคยอยู่ครับ
แต่คราวนี้มันนานมากแล้ว อันนี้หนักหนาที่สุดแล้วในชีวิต
ก็เคยเคยอุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็คือขาหัก อันนั้น อ่า
ขาหัก แต่ครั้งเนี้ยมันมันเกี่ยวคอ ครั้งเนี้ยมัน ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
ถ้าผมเป็นอะไรไปผมก็ไม่รู้ตัวเลยว่าผมเป็นอะไรอืม
เพราะมันตอนที่โดนมันมันวูบไปเลยขนาดผมโดนแค่นี้หัวผมไม่ได้ฟาดไม่ได้

คือสมองเนี่ยเบอร์ไปหมดเลยว่าจะทำอะไรถูกจะทำอะไรก่อน
ตำรวจที่โทรมาหาเมื่อเช้าใช่ไหมฮะที่ว่าโทรมาก็คือตำรวจวันที่
คนที่แฟนผมไป ลงบันทึกประจำวัน
เขาบอกพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ไปหาหน่อยที่สอนอ มีนบุรีใช่ครับ

ไปเพื่อความคืบหน้าทางคดีอะไรอย่างนี้เหรอ?
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ผมที่ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าผมให้เขาติดต่อกันแล้ว
กับทางกศธชแล้วเขาน่าจะสืบรู้แล้วว่า
สายไฟสายเคเบิ้ลตัวนี้เป็นของบริษัทไหน

วันนั้นมันสื่อสารกันผิดเข้าใจกันผิดหรืออะไรยังไงว่า
ที่ว่าอุ้ยไม่ตายก็โชคดีแล้ว
เจ็บไปจะเจ็บฟรีหรือว่าตรวจสอบไม่ได้หรอก
พูดอย่างเดียวว่าคุณเข้าใจผมนะคุณเข้าใจไหม
แต่ผมก็อยากจะถามกลับกันว่าพี่เข้าใจพวกผมไหม

แล้วก็ได้ยินคำพูดที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้ยินมาแบบอย่างนี้

ทำอะไรกันไม่ถูก เพราะวันนั้นแฟนผมอืม
แฟนผมก็ผู้หญิงและหลานสาวผมก็ผู้หญิง
คือว่าก็ต้องให้เขาไปตามเรื่องให้เพราะว่าแฟนผม
ก็คือว่าเราจดทะเบียนสมรสกันก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะ
ดำเนินเรื่องอะไรแทนผมได้ ก็ให้เขาไป
แต่ก็ไปไปเหมือนกับว่าเขาไม่
เหมือนกับว่าเรื่องแบบนี้มันเอามันทำอะไรไม่ได้
เขาพูดเขาทำอะไรไม่ได้ทำตามไม่ได้หรอก
เมื่อเช้าก็โทรมาหาคุณนิรุธบอกคุณเข้าใจผมนะคุณเข้าใจผมนะ
ก็ออกแนวนั้นนะครับว่า
เข้าใจอะไรคุณเอวคุณเข้าใจผมนะคุณเข้าใจผมนะ
คือ เข้าใจว่าวันนั้นต้องบอกว่าตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คืออะไร ไม่รู้ครับครับ ไม่รู้ว่าเป็นพ่อผม
ว่าออกสื่อกับพี่เอกหรือเปล่าถึงว่าเข้าใจผมนะ
คุณเข้าใจผมนะ เรื่องนี้ต้องหาเจ้าภาพ ผมว่าเนี่ยทาง
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ใช่ของทีโอทีเขานะฮะ
เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะ เพราะวันนั้นที่ว่ารปภเขาบอก ของเอกชน
ให้ไปตึกทีโอทีเขาคงเห็นว่าเป็นสื่อสายสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยให้ให้ทางนั้นช่วยหาให้เขาก็บอกเขาก็ไม่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังไง
ลงไปอีกอีกหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ของทีโอทีนะฮะ ครับ
เป็นเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะ อืม ใช่ครับ คือจริงๆมันควรมีเจ้าภาพ
ผมว่านะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะตัดออกได้ทั้งกรุงเทพเนี่ย
ครับ ผมว่าควรหาเจ้าภาพเหมือนกับว่ากรุงเทพมหานครหรือ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเชิญหน่วยงานพวกนี้
เจ้าของสายเนี่ยมาประชุมกัน แล้วเอาตัวอย่างสายคุณมาด้วยนะอืม
ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการขึ้นเนี่ยสารนี่คือของใคร
อย่างของผมในในพื้นที่สายไหมผมเนี่ยผมจะทราบเลยเพราะว่า
พอดีมีพี่ที่เขารับผิดชอบเป็นบริษัทเอกชนเจ้าของสายเนี่ย
เขาจะมาติดต่อที่เพจไว้ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
สายแบบนี้คือของผมนะ เราก็จะโทรได้เลยว่าเอ้ย อ่า
สายคุณล่วงคือคือในพื้นที่ผมเนี่ยผมจะประสานได้เลยว่า
ตอนนี้สายของคุณร่วงอยู่ที่นี่นะคุณไปจัดเก็บหน่อย
เขาก็จะไปจัดเก็บให้อ่าแต่ว่ามันควรทำเป็นภาพรวมทั้งหมดด้วยนะครับ
มันจะได้ติดต่อได้เพราะว่าบริษัทเอกชนเหล่านี้ครับพี่อุ๋ย
เขามีตัวแทนแต่ละเขตอยู่สายไหมก็มีตัวแทนเขาอยู่
มีนบุรีก็มีตัวแทนเขาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าโอ้ย
ใครจะไปรู้ว่ามันไปหล่นที่ไหนไปร่วงที่ไหนไปห้อยตกอยู่ที่ไหน
ไม่รู้หรอกอันนี้บอกงี้ไม่ได้ ไม่ได้ครับเพราะเขามีตัวแทนอยู่
ใช่ไหม ทุกเขตครับเมื่อเมื่อวานเนี้ยพอผมเจอพี่เขาเนี่ย
ผมก็ติดต่อไปที่บริษัทสายสื่อสารของพื้นที่ผมนะครับที่สายไหม
พี่เขายังให้คำตอบได้เลยว่าสายนี้เป็นของใคร อืม
แล้วก็ให้เบอร์ประสานมาด้วยว่าจะติดต่อตัวแทนเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพื้นที่เนี่ยควรจะต้องมีข้อมูลเหล่านี้นะครับ
ซึ่งกศธชก็โทรมาบอกว่ารู้แล้วตรวจสอบให้แล้ว
คือใครและบริษัทเจ้าของสายสื่อสารก็โทรมาหาคุณนิรุธแล้ว
ใช่ครับ เขาบอกว่ายังไงบ้างฮะทางเจ้าของสายสื่อสาร
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาหาเพราะว่าตอนตอนที่เขาโทรมา
ก็ผมกำลังขับรถมาที่สถานีเนี่ยครับก็เลยยังไม่ ตอนแรกเขาจะเข้ามาหาวันนี้
แต่ว่าตอนตอนนี้ผมไม่ไม่สะดวกก็เลยบอกเขาเขาบอกว่างั้นขอเป็นนัดเป็นพรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวเขาให้ผมบอกที่อยู่ไปอะไรไปครับเขาจะเข้ามาคุย
จะไปเจอที่สอนอเลยไหมหรือว่า นัดมาที่บ้านหรือยังไง
เขาจะเขาบอกเขาจะเข้ามาที่บ้าน ก็คงจะได้คุยกันว่า
จะชดใช้จะเยียวยาอะไรยังไงกันบ้างเพราะเราต้องหยุดงาน
และยังไม่ต้องต้องรักษาตัวถึงเมื่อไหร่แบบไหนถึงจะหายดี
ใช่ค่ะ ยาวเลยครับเพราะแผลแผลมันเวอะแล้วก็ลึกด้วย
อ้าวมาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับชีวิตแต่อย่างน้อยก็ถือว่า
นี่มีการช่วยเหลือกันแล้วก็ส่งต่อข้อมูลกัน
ดีครับ จนหลายหน่วยงานก็เข้ามารับผิดชอบดูแลให้แล้ว ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากฝากบอกถึง
หน่วยงานหรือว่าจะสังคมหรือจะอะไรยังไงก็ได้

ก็ผมอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับ
ว่าสำหรับหน่วยงานราชการหน่วยงานที่ ประชาชนคนธรรมดาเนี่ย
ที่เขาไปติดต่อราชการคุณหรือว่าเขาไปขอความช่วยเหลือจากคุณ
คุณน่าจะมีตัวแทน ที่แบบว่า แจ้งไว้ให้ให้รับเรื่องนะครับ
ให้รับเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย
ที่เขาไปขอความช่วยเหลือให้รับไว้ก่อน
ไม่ใช่โดนแบบผมผมไปติดต่อเองผมก็เจ็บ
แฟนผมก็ท้องแก่แต่ผมคือว่าตอนนั้น
ผมยังติดต่อพี่เอกไม่ได้ ผมต้องไปเดินเรื่องเอง
คือว่าถ้าเกิดเราไม่ไปเดินเรื่องอื่นเราก็ไม่รู้
พอเราไปติดต่อปุ๊บแค่เราไปแค่เขตพื้นที่เขา

เจอคนหน้าตึกปุ๊บแล้วก็ไล่ไปเลย

ก็ฝากหน่วยงานราชการทุกแห่งนะครับ
เงินเดือนท่านมันมาจากภาษีของประชาชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาประชาชนทุกข์ร้อนเดือดร้อนเนี่ย
ท่านต้องให้การช่วยเหลือเขาได้นะครับ

เราต้องวันนี้ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย
มันสื่อสารมันมันทั่วถึงกันหมดแล้วนะครับ

แล้วพี่รอพอคือไม่ให้เข้าไปเจอเจ้าหน้าที่เลย อ่า
คือไปถึงปุ๊บบอกเอ้ยคุณไปที่นู่นคุณไปที่นี่

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานเนี่ยควร
ควรปรับปรุงแก้ไขเรื่องนี้นะครับ

ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบ ขอบคุณมากค่ะ

สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง